มาดูอีกหนึ่งคดีนะคะที่เกิดขึ้นบริเวณสนามมวยลุมพินีที่ถนนรามอินทา
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายโมงกว่านะคะ
กรณีที่กรรมการมวยโดนทำร้ายร่างกาย
แต่ว่ามีรอปภมาห้ามไว้ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
คดีนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งเกี่ยวกับการทำร้าย
รวมถึงมุ่งประเด็นนะคะไปที่การทำร้ายกรรมการมวยท่านนี้
แต่ว่ารอปภที่เข้ามาห้ามเหมือนกับโดนเป็นพลเมืองดีแหละ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกวินาทีที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในจุดที่เกิดเหตุ
บริเวณร้านขายของหน้าสนามมวยลุมพินีย่านบางเขน
พร้อมกับเอาท่อนไม้เนี่ยนะคะตีเข้าที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวของนาย อุดมดีกระจ่างจนเซเลยครับ
ซึ่งนายอุดมเป็นประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของสนามมวย
นายอุดมเนี่ยวิ่งหนีขึ้นไปทางร้านค้า
หลังจากนั้นนายอนุชาประทุมมาที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของสนามมวยที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
วิ่งเข้ามาและถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด กระสุนเนี่ยทะลุด้านหลังเสียชีวิตทันทีค่ะ
ก็สอดคล้องกับที่ลูกสาวของนายอุดมอยู่ในเหตุการณ์
คือลูกสาวเปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเดินทางมาถึงที่สนามมวยกับพ่อ
แจ็คเก็ตสีดำแล้วก็หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำเนี่ย
ดักรออยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะคนร้ายก็เดินถือไม้มาตีศีรษะนายอุดมจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วนายอนุชาเข้ามาห้ามปรามก็เลยถูกคนร้ายอีกคนนึงเดินเข้ามา
คือคนร้ายที่อยู่ที่รถเนี่ยนะคะยิงจนล้มลงหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการตัดสินมวยของนายอุดม
เนื่องจากเป็นกรรมการที่สนามมวยแห่งนี้มานานตัดสินแบบตรงไปตรงมาเด็ดขาด
ก็มักจะถูกกลุ่มเซียนมวยต่อว่าอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจนครบาลบางเขนก็นำชุดสืบสวนลงพื้นที่ค่ะ
หลักฐานตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างของสนามมวย
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
พร้อมทั้งสอบสวนถึงแรงจูงใจและสาเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยค่ะ
หลังจากที่ได้เดินทางมาร่วมประชุมชุดพนักงานสอบสวนติดตามความคืบหน้าของคดี
ก็ใช้เวลาในการประชุมเป็นชั่วโมงนะคุณผู้ชม
เบื้องต้นแนวทางการสืบสวนคดีนี้
มุ่งน้ำหนักไปเกี่ยวกับอาชีพการทำงานของนายอุดม

แล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้ง
รวมไปถึงเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
โดยจะต้องย้อนดูก่อนหน้านี้ว่ามีส่วนไหนนะ
ที่อาจจะเป็นมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะนะครับ

ตำรวจประชุมกันและมีการนำโปรแกรมคู่มวย
ประมาณสิบคู่ของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
เพราะว่าในนั้นมีใบปลิวที่มีการแจกจ่ายภายในเวทีมวย
วิเคราะห์เชื่อมโยงหาความขัดแย้งนะครับ
เพราะว่าใบปลิวมีรูปของนายอุดมและเสียแขก
ผู้ที่อ้างว่าคนรักวงการมวยเขียนโจมตีว่า
มีการซื้อกรรมการลุมพินีไว้หมดแล้ว นะครับ ค่ะ
เสียแขกออกเงินกู้ร้อยละยี่สิบตอนนี้กรรมการรับเงินเสียแขก
ถึงสี่คนบังคับมวยให้ชนะให้ได้
มันก็เลยไปเกี่ยวพันกับเรื่องของมีผู้มีอิทธิพลในเวทีมวยหรือเปล่า
ใช่นะคะส่วนกรณี ที่ มีการแจกใบปลิวนะคะ
ในเวทีมวยก็ตรวจสอบนะคะว่าเป็นใบปลิวที่มีการแจกตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา
สำหรับการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นการจ้างมาก่อเหตุ
หรือเป็นการก่อเหตุเองรวมไปถึงกลุ่มบุคคลที่มีความขัดแย้งกลุ่มต่าง
ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้คงต้องรอการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง
เพื่อความชัดเจนก่อนนะคะ